หนูไปโรงเรียน

ขออนุญาตไปนั่งเก้าอี้ท่านก่อนนะครับ
นานทีปีหนนายกจะได้ลุกจากเก้าอี้ให้เด็กเยาวชนอย่างเราได้ไปนั่งเก้าอี้นายก
แล้วท่านท่านว่ายังไงท่านให้คำขวัญวันเด็กว่ายังไง
เด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ
ถูกต้องถูกต้อง คำขวัญวันเด็กประจำปีนี้
ที่ปาบอกว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตไปนั่งที่ท่านหน่อยนึกว่าจะลงเลือกตั้ง
ชุดยูนิฟอร์ม ใช่ต้องใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป เอาข้าวโรงเรียนก่อน

เด็กวันเด็กทั้งทีต้องใช้สิทธิประโยชน์ของเด็กให้เป็นประโยชน์
แต่ว่าเด็กเยาวชนคนไหนจะออกไปท่องเที่ยวออกไปทำกิจกรรมต่าง
ในวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่วันเสาร์ที่สองนะครับคงอาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นสบายอยู่
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้อากาศจะเริ่มร้อนขึ้นแล้ว
พออากาศเริ่มร้อนขึ้นเนี่ยนะครับบริเวณภาคใต้ฝนก็จะเริ่มกลับเข้ามา
ดังนั้นสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่อง
ไปจนถึงวันเด็กแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยนะครับภาพรวมเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมแสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
แสดงว่าในบริเวณเมืองไทยของเรา ตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่าง
กลุ่มเมฆค่อนข้างบางตาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกลุ่ม
ไปเกาะกลุ่มกันอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างนะครับแถวบริเวณประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่นะครับ
สำคัญที่มาไล่ฝนลงไปก็คืออากาศหนาวเย็นก็จะค่อยอ่อนกำลัง
เถิบขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรานะครับ
โดยในวันนี้เนี่ยนะครับตอนบนมีหนึ่งจุดที่มีฝนตกนะครับ

ส่วนบริเวณทางตอนล่างฝั่งอ่าวไทยก็จะมีบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พัทธลุงสงขลาปัตตานีที่มีฝนตกอยู่บ้าง
นี่คืออากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เหนือยังคงเย็นสบายอยู่ยี่สิบต้นนะครับ
ส่วนภาคอื่นก็เริ่มไต่ระดับสูงขึ้นแล้วนะครับ
กรุงเทพ ยี่สิบห้า องศาประเดิมเลยนะครับ
ส่วนในช่วงกลางวันครับกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ
ภาคเหนือภาคอีสานอยู่ที่ประมาณสามสิบต้นนะครับ
ภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ

อย่างที่บอกไปอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางฮะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสร้อนเลยทีเดียว
ดังนั้นจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็หา อะไรที่บังแดดไว้หน่อยนะครับ
งั้นอาจจะเป็นลมเป็นแรงกันได้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส

สังเกตว่าอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และก็จะมีโอกาสลดลงอีกครั้งหนึ่งหลังกลางสัปดาห์หน้า
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
ที่จะมีบทบาทกับในพื้นที่เมืองไทยของเรา

มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้

ฝนที่ตกหนักจริงเนี่ยนะครับจะต้องรอไปอีกช่วงประมาณกลางสัปดาห์นะครับ
จะมีฝนตกเข้ามานี่นะครับก็จะพบว่าฝนจะกลับเข้ามาตกอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ก็ถือว่าเป็น วันหยุดที่ฝนอุปสรรคต่างภัยทางธรรมชาติต่าง
อาจจะไม่มีบทบาทกับเมืองไทยของเรามากนัก
แต่ว่าเรื่องของอากาศร้อนรวมไปถึงเรื่องของมลพิษ
ต้องเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับ
เช้าวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิบโมงในกรุงเทพ

ความเย็นกดฝุ่นลงมาอยู่ข้างล่าง
ใครจะออกกำลังกายก็ระวังกันหน่อย
หลังจากนั้นครับช่วงบ่ายต่อไปจนถึงสี่ทุ่มดีขึ้นนะครับ
ทีนี้เที่ยงคืนไปจนถึงช่วงเช้าสาย
อากาศจะเริ่มกลับมาแย่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

นี่คือการคาดการณ์เฉลี่ยนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็อยู่ในระดับที่
ต้องระวังเรื่องของฝุ่นละออง
รวมไปถึงสารพิษต่างที่ลอยอยู่ในอากาศอยู่นะครับ
ดังนั้นจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่าง
ก็หาอุปกรณ์กันฝุ่นด้วย
เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วก็โอ้โหกลับมา
ป่วยไข้ไม่สบายอีกนะฮะนี่อย่างผมนี่มี

ก่อนอันนี้เห็นมีเรือดำน้ำหายไปไหนไม่รู้

อุ้ยเอาเอา เข้าหน้า แล้วมั้งอะ อะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะ